ต่อนะฮะข่าวนี้จะเล่าในธรรมนองไหนดี
มันจะเป็นเรื่องน่าดีใจหรือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจดี

ลูกชายพาไปฉีดวัคซีน
ซึ่งจริงต้องเป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง
ก่อนหน้านั้นคุณยายได้วัคซีนเข็มหนึ่งไปแล้ว
แต่ทีนี้ฮะไปฉีดเข็มสอง
เมื่อวันที่เท่าไหร่สิบสี่สิงหาคม

เข็มสองข้างสองแขน

แขนนี้ก็ได้รับนะแอสต้าฉีดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
อีกแขนก็ได้รับในวันเดียวกันแหละสิบสี่สิงหาคม
แล้วตอนนั้นคุณยายดูดีใจเนี่ยได้ตั้งสองเข็มแน่

เข็มแรก ยี่สิบสี่ กรกฎาคมซีโนแวค
เข็มสองเข็มสามได้รับในวันเดียวกันในช่วงเวลาติดกันเลย

เอ้าผมถึงได้บอกไงคุณ
มันเป็นเรื่องน่าดีใจเพราะคุณยายเขาดีใจได้ฉีดมากกว่าคนอื่น

ใช่แล้วคุณยายถ้าอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ
นี่ครับคือคุณยายบุญส่งจูกูล
คุณยายท่านถลกแขนเสื้อให้สองข้างเลยให้ดูกันนะฮะ
ขอโทษลูกชายคือนายบุญส่งจูกูลนะฮะ

คุณแม่ก็คือคุณยายสมหวังจูกูลนะฮะ
นี่ได้ดูกันเลยให้ผู้สื่อข่าวได้ดูกันเลย
แม่ได้รับการฉีดวัคซีนแอสต้าเซเนก้าจริง
มาสองเข็มเมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคม
เพราะว่าตัวลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่า
พาคนในครอบครัวก็คือพาคุณพ่อวัยเจ็ดสิบปี
แล้วก็คุณแม่นี่แหละครับคุณแม่สมหวังเนี่ยนะฮะ
แล้วก็คุณอาวัยหกสิบห้าปีเนี่ย
ทั้งสามท่านไปฉีดวัคซีน
ที่สองที่สนามฟุตบอลช้างอาริน่า
ซึ่งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนของบุรีรำเขา
ปรากฏว่าตัวเองก็ต้องเป็นห่วงทุกขั้นเลย

ทีนี้คุณพ่อก็นั่งรถเข็นก็เลยพาคุณพ่อไปจุดฉีด
แล้วก็เดินไปเดินมาเอาพัดหลงกับคุณแม่สมหวัง
คุณแม่ก็เลยไปฉีดเอง
และคุณแม่ไปเจออะไรบ้าง
ในการฉีดถึงได้สองเข็มรวดแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงของลูกชายเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ
ซึ่งได้ ครั้งแรกเนี่ยคุณแม่ไปยื่นเอกสารนะ
ฉีดฉีดกับทางเจ้าฉีดยากับทางเจ้าที่นะครับแล้ว

ในระหว่างนั้นแม่ฉีดหลังจากฉีดเสร็จ

เดินเดินไปข้างหน้าเพราะว่าแกไม่รู้ว่าต้องรับเอกสารหรือไม่รับ

คราวนี้พอจะเดินมาได้ประมาณสักสี่ห้าเก้า
ก็มีพยาบาลด้านหน้านะเรียกให้

แล้วก็บอกว่าเราฉีดยาให้อย่างนี้

สำลีข้างหนึ่งไว้นะ

ฉีดไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองเข็มเลยนะฮะ

มากกว่าของคนอื่นแต่ลูกชายบอก

มันน่าตกใจนะครับก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟัง

มันเป็นความเข้าใจผิดที่พยาบาลเรียก

ทีนี้หลังจากฉีดกันเสร็จสิ้นนะครับ
ลูกชายก็พาผู้เป็นแม่กลับบ้าน
เพื่อจะไปสังเกตอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ทำไมพี่ไม่ยอมให้หมอดูล่ะ

คุณแม่ของพี่ได้สองเข็มรวดเลย

คิดแบบว่าคงไม่เป็นอะไรมั้ง
คิดว่าไม่เป็นอะไรตั้งแต่ สิบสี่ สิงหา
แล้วเฝ้าดูอาการมาจนวันนี้ สิบแปด สิงหา

คืออาการก็ยังไม่เป็นอะไรอยู่

เขาบอกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น

ไม่ยอมถามถึงเอกสารหรือเปล่า
เพราะคุณยายเพิ่งฉีดมาจากอีกโต๊ะหนึ่ง

นี่ขนาดลูกชายบอกนะว่าตอนที่พัดหลงกับแม่
ไม่ค่อยเป็นห่วงแม่มากเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือแม่แข็งแรงละหนึ่งครับ
สองคือแม่มีบัตรนัดแล้วด้วย เออนะฮะ

ผ่านมาสี่วันแล้วนะฮะแม้ว่าอาการของคุณยายเนี่ย

แต่ทีนี้เราก็ต้องสอบถาม

คุณยายยังแข็งแรงอยู่นะ ยังกวาดบ้านได้อยู่นะคะ
ใช่ครับเราถามไปถึงคุณหมอ

นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำนะฮะ

ท่านออกมาระบุถึงเหตุการณ์นี้นะครับ

มรับ ว่า มันเป็นข้อบกพร่องจริงๆนะครับแล้วก็ยอมรับว่าวันที่คุณยายมาฉีดเนี่ย
คือจำนวนผู้มาฉีดวัคซีนที่สนามช้างอารีน่าเนี่ย
ซึ่งเป็นศูนย์วัคซีนเนี่ยโอ้โหมันมากเหลือเกินประมาณ หกพัน คน
แล้วก็คุณยายสมหวังไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่
ว่าคุณยายได้รับการฉีดไปแล้วนะครับมันเลยทำให้เกิดการผิดพลาด
ทำให้พยาบาลอีกโต๊ะหนึ่งฉีดเข็มอีกเข็มหนึ่งให้กับคุณยายนะครับ
ซึ่งรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบอกว่าถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นครั้งแรกและตอนนี้ได้แก้ไขปัญหาคือ
หลังจากที่หลังจากนี้ผู้ที่มีใบนัดฉีดวัคซีน
จะต้องถือวัคซีนใส่ตะก้าไปให้หมอฉีดด้วยตนเอง
หมายถึงถือขวดวัคซีนเนี่ยเหรอคะ
ยังไงนะฮะโดยจะมีการวางแผนให้รัดกลุ่ม
และไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
นี่เราก็ถอดข้อมูลมาจากทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะ

เผื่อรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฮะ หรือว่าเดิน เรา นำคนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยเข้ามาเรียงแถวนะครับแล้วก็คนเดินยาเนี่ยจะมอบยา
เนี่ยให้กับคนฉีดนะครับ เมื่อมอบแล้ว คุณตาคุณยายที่รอรับการฉีดถึงจะนั่งลงได้แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือหลังจากฉีดแล้วเนี่ยนะครับ
ท่านใดที่ไม่มีญาติมาไปด้วยนะครับ
หรืออาจจะไม่เข้าใจว่าจะต้องไปตรงไหนต่อ
เนี่ยเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่นะครับช่วยแนะนำ
เหรอยังมีคำถามคำถามในใจของเราสองคน
ถามว่าถ้าคนไข้ต้องหอบฮิ้วยา

เกิดคนไข้ทำร่วงทำหล่นหรือไปหยิบไปจับไปอะไรอย่างนี้
แล้วมันจะทำให้ยามันยังไงคุณภาพของยาหรืออะไรยังไง
แต่ก็แล้วแต่นะฮะว่าทางรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์ย้ำเตือนไปยังบุตรหลานและผู้สูงอายุอีกครั้ง
ว่าการฉีดวัคซีนในแต่ละครั้ง
จะฉีดเพียงครั้งละหนึ่งเข็มเท่านั้น
เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดและความเสี่ยงอื่นด้วย

คือถ้าคุณยายสมหวังได้รับการฉีดเข็มแรกไปแล้วในวันนั้น
พอพยาบาลเรียกมาคุณยายจะได้บอกถูก

สื่อสารการชี้แจงอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าในฝั่งของบุคลากรทางการแพทย์

ทางรองนายแพทย์สสจจังหวัด

ดิฉันว่าเป็นเกี่ยวกับระบบการจัดการด้วยนะ
พอฉีดแล้วปุ๊บให้ไปอยู่อีกจุดหนึ่งเพื่อนั่งสังเกตอาการเลย
ใช่จะเป็นการเน้นย้ำให้คนที่ฉีดต้องรู้ในระบบ
แล้วก็ต้องขอเรียกตรวจสอบเอกสารของคนที่มาฉีดทุกคนอย่างเคร่งครัด

แล้วก็ตอนนี้คุณยายสมหวังก็อาการยังปกติอยู่

แล้วก็เราก็ถามคุณยายตอนนั้นคุณยายทำไมไม่บอกหมอ
คุณยายบอกฉันก็นึกว่าเป็นวิธีการฉีดของหมอ
แล้วฉันมารู้ ฉันมารู้ตอนหลังจากลูกชายฉันก็ตกกระจาย
แต่ทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะต้องรออีกประมาณสัก สามสี่ สัปดาห์ไหม
แล้วต้องไปเจาะดูตรวจภูมิว่าภูมิมันเพิ่มมันลดยังไง
ไม่แน่มันอาจจะเป็นเคสใหม่อีกเคสหนึ่งที่ต้องศึกษากันด้วย
แต่ยังดีนะที่คุณยายไม่มีอาการอะไรนะ